ทุกผู้ชมครับตอนที่ผมเห็นโพสต์นี้ผมก็อยากจะรู้เหตุผลเหมือนกันว่า
หลวงพ่อท่านโพสต์แบบนี้ไปเนี่ยท่านมีอะไรท่านมีกุศโลบายอะไร
ค่ะหรือว่าท่านคิดอะไรยังไงของท่านนะครับโพสต์โพสต์นี้นะครับ
พากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับเพราะว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะฮะ
เช่าเครื่องเสียงเอามาจัดงานนู่นนี่นั่นเป็นหมื่นเป็นพันยังทำได้ มาบวชทั้งทีให้สองร้อย นี่ครับโอ้โหแล้วในโพสต์เนี่ยเขียนบรรยายไว้ยืดยาวนะ บอกว่ายังกล้าถวายเนาะคุณโยมเอ้ย พระอุปัชฌาย์เป็นกันได้ง่ายๆหรือ ค่ะ
มันไม่ได้ง่ายดอกถ้างั้นพระทุกรูปได้เป็นพระอุปชากันหมดแล้ว
ถวายเป็นเครื่องบูชาอาตมาคิดว่าอยู่ได้สบายเลย
นี่คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าแล้วตกลงยังไงอะ
เอาปัจจัยเป็นสำคัญหรือว่าเอาการ ธนุบำรุงศาสนาเป็นสำคัญหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
แล้วตามหลักพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ให้พระพิสุขสงฆ์มาเรียกเงินเรียกทองอะไรจากญาติโยมอย่างนี้
แล้วพระมาโพสต์แบบระบายความในใจผ่านโซเชียลมันได้ด้วยเหรอจริงไอ้แค่โพสต์มันก็ไม่เหมาะแล้วไหม
คือสังคมออนไลน์ในยุคปัจจุบันเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเนี่ยในหลักศาสนาก็ไม่ได้ห้าม

ใช่ไหมก็ขึ้นอยู่กับพระแต่ละรูปว่าจะใช้ในเชิงให้เกิดประโยชน์อย่างไร
ถ้าเกิดสอนแบบในเชิงสอนอะไรแบบนี้ก็อาจจะแบบได้ใช่ไหม
ก็เหมือนมีทีวีอยู่ในวัด ถ้าท่านเอามาเปิดซีดีธรรมะดูเรื่องราวความรู้ต่างให้เป็นประโยชน์

ค่ะแต่โพสต์ระบายแบบนี้ระบายความในใจ ท่านมาค่ำมา
มาเปิดทีวีดูละครดูฟุตบอลอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้

คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยตามหาจนเจอนะครับ

คุณจิรายุทธ์ไปที่วัดหนองตะไก้ตำบลหนองตะไก้
อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ

พระครูสุนทรปัญญาพิมลหรือพระโพสุปัญโย

ที่โพสต์ไปเนี่ยเหตุผลมันเป็นอะไรยังไง
หลวงพ่อบอกว่าที่โพสต์แบบนั้นไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง

ไม่ใช่ว่าพระอุปชารูปเดียวแล้วก็ไปทำพิธีต่าง

หลายรูปนะหลวงพ่อบอกว่างานบวชเมื่อเร็วเนี้ย
มีทั้งบวชหน้าไฟบวชให้พ่อให้แม่โอ้ยบวชกันเยอะ
หลายคน ท่านก็เป็นพระอุปชาก็ต้องนิมนต์พระจากวัดอื่นมาเป็นพระคู่สวด
เป็นพระนั่งหัตถบาทในพิธีรวมแล้วสิบกว่ารูป
เดี๋ยวนี้ญาติโยมโอ้โหจัดงานบวชให้ลูกใหญ่โต
ดนตรีจ้างเครื่องเสียงจ้างมหรสบหลายหมื่นบาท
แต่พอถวายปัจจัยก็คือถวายเงินให้กับพระที่มาสวดมาทำพิธีให้ในโบสถ์
ให้รูปละสองร้อยสามร้อย คือพระหรือว่าเนรที่บวช ก็ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดนี่แหละ
คือท่านบอกว่าท่านไม่ได้หวังว่าท่านอยากจะให้เงินให้กับท่านเยอะ
หรือให้เงินกับพระที่มานั่งสวดให้บวชเนี่ยเยอะเยอะแต่ท่านพูดเนี่ยหมายถึงว่า
คุณเอาเงินไปจ้างวงดนตรีบวชให้ลูกจ้างนักร้องจ้างเครื่องเสียงจ้างเอาอาหงอาหาร
โต๊ะจงโต๊ะจีนอะไรมาจัดงานบวชให้ลูกเป็นหมื่น อืม แต่คุณถวายวัดก็คือถวายผ่านพระอุปชาผ่านพระผู้สวดเนี่ย
สองร้อยสามร้อย สู้คุณไม่จัดงานพวกนั้นแล้วเอาเงินเป็นหมื่นเนี่ยมาถวายวัดไม่ดีกว่าหรือ

เพราะลูกหลานคุณบวชเสร็จก็ต้องมาจำวัดอยู่ที่นี่นี่แหละ เดี๋ยวฟังดูนะครับ
มันก็มันก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นดิ มันก็อย่างนั้นแหละ แต่ความอยากได้ของมันไม่ไม่ใช่อยากได้หรอก แล้วก็
เราก็รู้อยู่ว่า เรา เราเป็นนักวิชามาถึงเท่าไรยี่สิบห้าปีแล้ว ใช่ไหม ยี่สิบห้าปีแล้วที่นี่
เราก็รู้ ว่าเขามายังไงอะไรยังไงเขาถวายยังไงเราก็รู้อยู่แล้ว
แต่ที่พ่อรู้ท่านก็ทำจริง

ถ้าว่าถามท่านแล้วท่านว่าพูดไปด้วยความหน่อยใจนี่ค่ะคงจะใช่อยู่

ช่วยเหลือชาวบ้านตลอดส่วน เจ้าวาดวัดหนองตะไก้ท่านก็ยืนยัน
อย่างที่เราฟังท่านก็อยากจะเปรียบเปลยว่าเป็นแบบนี้
เพียงแต่ว่าการโพสต์ไปในสังคมออนไลน์แล้วคนได้เห็นแบบนั้น
ก็อาจจะสื่อสารไม่ชัดเจนพอก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่
เรื่องนี้นะครับทางนายพระสุทธิ์ขอดเมชัย
นักวิชาการชำนาญการพิเศษของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
วันนี้ก็มาที่วัดนะฮะมาสอบถามข้อเท็จจริงมาคุยกันหน่อยว่า
ตกลงท่านเจ้าวาดท่านโพสต์ออกไปแบบนี้เนี่ยมันยังไงกันนะครับ
ถามว่าผิดวินัยส่งไหมอันนี้ไม่ผิด
เพราะวินัยส่งไม่ได้พูดเรื่องการโพสต์
สมัยก่อนยังไม่มีนะครับเรื่องการใช้สังคมออนไลน์
แต่ไม่เหมาะสม ท่านเจ้าวาดท่านก็ยอมรับว่าท่านก็โพสต์ไปอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะสม
แต่เอาเป็นว่าก็อยากจะให้เข้าใจกันว่าท่านก็อยากจะสื่อความหมายลักษณะแบบนี้
เอามาทำนุบำรุงวัดดีกว่าดีกว่าจะไปจัดงานจัดจ้างเครื่องเสียงจ้างวงดนตรีมาบวชลูกเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ